คือวันนี้เนี่ยการประชุมตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากการจะหารือกันเรื่องจะให้แสดงวิสัยทัศน์หรือไม่แสดงวิสัยทัศน์
ก็จบไปแล้วนะว่าตกลงไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์ ใช่ค่ะ
แต่ขออภิปรายเรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อทั้งสองคนกันก่อน
ก่อนที่จะลงมติกัน คนก็อภิปรายกันทั้งวัน
ยาวนานมาถึงช่วงเนี่ยสามทุ่มก่อนที่จะลงมติกันเนี่ยนะครับ
ก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายเรื่องราวนะครับ
แต่แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่คุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหาร
แล้วก็ได้เข้ามาสู่การเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ
แต่โดยภาพรวมเนี่ยผมผมก็ติดตามมาตลอดแล้วก็ทำรายการพิเศษตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะ
ก็ดูเหมือนว่าสอสอก็จะให้ความเคารพแล้วก็กริ่งเกรงบารมีของประธานรัฐสภาอยู่

คุณชวนถ้าเห็นว่าใครอภิปรายแล้วมันออกนอกทางไปอะค่ะคุณชวนก็จะดึงกลับมาได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้ว
แล้วด้วยน้ำเสียงแบบนุ่ม

ขออภัยไม่กวนอาบน้ำผึ้ง ก็แต่บรรยากาศก็มันก็มีบางช่วงแหละที่ดุเด็ดเผ็ดมันกันบ้าง
ว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะว่าเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์บ้านเมืองนะ
แต่ก็มีการพาดพิงไปถึงเหตุการณ์ในอดีต
คืออาจารย์เสรีก็เท้าความไปว่าในอดีตมันมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้
ถึงขั้นเอ่ยคำว่ามันมีการเผาบ้านเผาเมือง
เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้นายคารมพลพรกลาง
สอสอพักอนาคตใหม่ ต้องลุกขึ้นมาประท้วงนะครับ
บอกว่าเอออย่ามาใช้ความเก่าทางการเมืองมาตีกิน
มารับใช้ผู้ที่มีอำนาจด้วยการตีกินคนอื่น
เพราะว่านายคารมพลพรกลางนี่เขาก็เป็นทนายความ
ก็เคยอยู่ในกลุ่มทางผู้ชุมนุมทางอีกซีกหนึ่งอยู่อะไรแบบนี้นะครับ
ช่วงค่ำนี่ก็รู้สึกมีอีกคู่นึงเนี่ยใช่ไหม
ช่วงค่ำค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะคะก็ลุกขึ้นอภิปราย
เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์ไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็พาดพิงไปถึงบุตรชายของพลเอกปรีชาจันโอชา

ที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยค่ะ
จนทำให้พลเอกปรีชาก็ต้องขอชี้แจงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ดีๆไม่ได้นัดหมายเลย นะครับมีคนมาหาผมที่บ้านเพราะตอนนั้น พรรคฝ่ายประชาธิปไตยมีสองร้อยกว่าเสียงเนี่ยฮะเกือบสองร้อยห้าสิบ อีกฝ่ายหนึ่ง ยังไม่รู้ภูมิใจไทยจะไปอยู่ไหนยังไม่รู้ประชาธิปัตย์ไปอยู่ไหน

บอกให้ผมเลยสามร้อยสิบคนคนละสามสิบสามร้อย
ให้เป็นรองนายกด้วยคุมตำรวจด้วย
โอ้หาทางออกให้ผมเลยนะครับ
หรือถ้าพลเอกปีชาจะมาฟ้องผมก็เชิญเลยนะครับ
พลเอกปรีชาเป็นใครน้องคุณประยุทธ์ใช่ไหม
นะครับท่าน นะไปตั้งบริษัทในค่ายทหาร เป็นครับ
นอกจากจะไม่ทำอะไรแล้วพลเอกปรีชาก็ได้เลื่อนยศได้ตำแหน่งนะครับ

ต่อมาก็เป็นสนชเป็นสวอีกนะครับ
ตามที่มีผู้อภิปรายกล่าวหาว่าผมยินยอมให้บุตร ของกระผม
ใช้บ้านพักของทางราชการกองทัพภาคที่สามจังหวัดพิษณุโลก
เป็นที่ทำการบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
ผมขอกราบเรียนชี้แจงต่อท่านประธานดังนี้ครับ
เมื่อระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผมรับราชการในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สาม
กับผมและครอบครัวประกอบด้วยภรรยาและบุตรสองคน
ได้พักอาศัยอยู่ในค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก

ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดที่จะตั้งขึ้นต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แต่เมื่อบุตรชายผมพักอาศัยอยู่กับกับผมในค่ายไม่มีที่อยู่ที่อื่น
จึงต้องใช้ที่อยู่ของบ้านพักในค่ายดังกล่าว
เป็นที่อยู่ของห้างหุ้นส่วนจำกัดและบริษัทจำกัด

แล้วนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเขาจะมีการ
แถลงข่าวด้วยนะผู้สื่อข่าวรายงานบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามด้วย ก็คงอีกไม่